ในยุคนี้สมัยนี้ท่านคิดว่ายังมีเรื่องของข้าราชการบางคน
ผมใช้คำว่าบางคนนะที่ชอบไปเบ่งกินฟรีเที่ยวฟรีพักฟรีอะไรพวกนี้

จะมองว่านักธุรกิจในพื้นที่ของตัวเองเขาอาจจะต้องเกรงใจ
หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะการขอความขอการอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ว่าที่กระบี่เนี่ยโรงแรมแห่งหนึ่งเขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมจะเอาหลักฐานไปฟ้องท่านผู้ว่านะครับพรุ่งนี้ด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมภูพิมารรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ
ซึ่งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ผู้จัดการโรงแรมบอกว่ามีข้าราชการคนนึง
เป็นข้าราชการระดับสูงผู้ชายนะครับมาจากหน่วยงานแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่
เขาบอกเขามีครกมีคลิปอะไรหลักฐานชัดเจนเลยนะครับ
คือโทรศัพท์มาขอเลยนะไม่ได้มาจองนะ
มาขอห้องพักฟรีกับพนักงานโรงแรมหนึ่งห้อง
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะช่วงเที่ยง
นะครับหยุดยาวเลยอะสี่วันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ทางโรงแรมเขาก็คงจะเห็นว่าอ้างมาขนาดนี้
แล้วก็พอมีห้องเหลือก็เลยเอาให้ก็ได้
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดเตรียมห้องไว้ให้
เป็นห้องหนึ่งสองศูนย์สี่ห้องพักแบบธรรมดานะครับ
เพราะว่าห้องอื่นนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็มหมด

ทีนี้พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าข้าราชการผู้ชายคนนี้เนี่ยมากับครอบครัวนะครับ
ไม่ยอมฮะต่อว่าด่าทอพนักงานของโรงแรมด้วยถ้อยคำหยาบคาย
บอกว่าห้องที่จัดไว้ให้เนี่ยมันไม่เหมาะสมมันเป็นห้องธรรมดา
เขาขอห้องพักหรูที่อยู่ชั้นห้าได้ไหม
เพราะว่าห้องนั้นเนี่ยมันสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงาม
แต่ขอฟรีนะคะ ฟรีแล้วต้องเลือกแบบโอ้วิวดีอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่
เขามีคงมีคลิปอะไรเนี่ย อัดไว้เป็นหลักฐานหมดเลยนะครับ
พนักงานก็เอ้า เดี๋ยวไปดูห้องให้ใหม่ปรากฏว่ามันมีชั้นสี่ว่างอยู่
ชั้นห้ามันไม่ว่างนะครับห้องนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากที่โรงแรมเขาบอกนะครับ
ต่างกันก็แค่ว่าชั้นสี่ไม่มีอ่างจากุซี่ที่อยู่ริมระเบียงแล้วก็มองเห็นวิวอะ อ่า
เขาจะเอาชั้นห้าเท่านั้นเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมนะครับ
ไม่พอใจต่อว่าพนักงานอย่างรุนแรงด้วยวาจาหยาบคายตะโกนเสียงดัง
นักท่องเที่ยวนี่ตกใจไปหมดนะครับแขกที่มาเข้าพัก
สุดท้ายถึงขั้นโมโหคว่างมือถือลงพื้น
แล้วก็พาครอบครัวออกจากโรงแรมไปทันที
นี่เราขออนุญาตปิดบังไว้หน้าไว้ก่อน
โดยเฉพาะลูกเมียของเขาเพราะบางทีอาจจะไม่ทราบเรื่องด้วยนะฮะ
แต่ว่าทางโรงแรมเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
แล้วเขามีคลิปส่งคลิปเสียงคลิปภาพเหตุการณ์เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
คือทางโรงแรมเนี่ยบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย
ถ้าเป็นข้าราชการจริงแล้วที่มาอ้างแบบนี้เนี่ย
แล้วเขายอมให้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
เพราะถือว่ามาเบียดบังการทำมาหากินของประชาชน
ทั้งที่ทำมาหากินก็ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ
แต่พอมาถึงแล้วยังทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ผู้จัดการโรงแรมภูพิมารรีสอร์ทแอนด์สปาที่กระบี่เขาบอกว่า

หน้าล็อบบี้มาถึงก็เอะอะชี้หน้ากาดด่า พนักงาน
ว่าโรงแรมหวยแตกบ้างอะไรบ้าง

แล้วก็มีการข่มขู่ว่าใครเป็นคนจองห้องนี้เอาไว้ให้
แล้วก็พนักงานก็เรียนไปว่าเป็นผู้จัดการ ทางฝ่ายต้อนรับเป็นคนล็อกห้องตรงนี้ไว้ให้
เขาก็เลยด่าบอกอยากพบ

ผู้จัดการเนี่ยมันตัวเดียวกันกับเจ้าของหรือเปล่า
ก็ปล่อยสิงสาราสัตว์อีกรอบนึงนะฮะแล้วก็เดินออกไปข้างนอก
หลังจากนั้นก็มาสอบถามว่าไม่มีห้องอื่นให้เหรอ
กูอยู่ตรงเนี้ยมันไม่สมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
พนักงานก็พยายามหาห้องที่มันว่างให้จริงๆแล้วเป็นห้องที่ขอฟรีมานะครับ
ก็เลยหาให้ชั้นสี่พอไปชั้นสี่ไม่ได้ไปดูห้องนะครับ
พอรู้ว่าได้อยู่ตัวเองได้อยู่ชั้นสี่
ก็ อารมณ์เสียฮึดฮัดตะคอกด่าด่าโรงแรมโรงแรมห่วยแตกบ้างอะไรบ้าง
คิดว่ากูเป็นขอทานมาขอพักที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ย
ลั่นมากนะฮะตอนนั้นเป็นช่วงเดียวกันกับที่ไฟฟ้ามันดับด้วย
แล้วเครื่องเจนเราก็เสียงดังบ้างแต่เขาเสียงดังกว่าเครื่องเจนเรานะ
ปัญหามันเกิดขึ้นกับโรงแรมเขาไง
แขกที่มาเข้าพักเขาก็ตกใจกันหมดไง
อืมนักท่องเที่ยวเขาเยอะอยู่แล้วอะ
ก็ทางเจ้าของโรงแรมเลยบอกว่าให้ทางพนักงานเนี่ย
รวมรวมภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมทั้งหมดเลยนะครับ
บันทึกพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เอาไว้
จะเอาไปยื่นเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรม
กับพันธุ์ตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิทธิ์
ผู้ราชการจังหวัดกระบี่เพื่อให้ตรวจสอบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เป็นข้าราชการจริงไหมถ้าเป็นอยู่หน่วยไหนสังกัดไหนอะไรยังไง
และขอให้ดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมสอบสวนทางวินัย
จะได้ไม่มีข้าราชการคนอื่นมาทำพฤติกรรมแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างอีก

คือทีแรกทางผู้จัดการเขาก็เห็นว่าเป็นข้าราชการอ้างมาแบบนี้
แล้วก็มันมีห้องว่างไง ก็เลยจัดให้
ก็เลยจัดให้แต่ก็เนี่ยแหละเป็น